ที่ไม่น่าเชื่อว่าจะกล้าทำอะไรกันแบบนี้ด้วยนะคะ
ชักปืนออกมาแล้วก็ยิงปืนขึ้นฟ้า
กลางถนนเลยแล้วก่อนหน้านี้ขับรถปาดไปปาดมาแบบหน้าหวาดเสียวด้วยค่ะ
นั่นยิงปืนว่าตั้งนี้

ขณะขับรถตอนกลางคืนกลางถนนแบบนี้
คลิปนี้เป็นภาพที่ได้มาจากกล้องหน้ารถของรถกระบะรับส่งสินค้าค่ะ
เหตุการณ์เกือบสี่ทุ่มแล้วด้วยแปดกันยายนนะคะ
อันนี้คือถนนเส้นทางบ้านควนราอำเภอท่าฉางจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
เนี่ยแล้วบางจังหวะเหมือนกับชะลอรถไม่แน่ใจว่าแกล้ง
พยายามจะชะลอรถขับให้ช้าลงให้รถไปชนท้ายหรือเปล่า
แต่รถกระบะรับส่งสินค้าเขาแซงขึ้นไปพยายามจะขับหนีไป
แล้วก็เนี่ยเปิดกระจกชักปืนขึ้นมายิง
คลิปนี้เพจเจ๊ม้อยวีพลัสโพสต์เอาไว้นะคะ
เป็นลักษณะของการโพสต์เตือนว่าพฤติกรรมแบบนี้มันอุกอาจมาก
คุณจะทำแบบไม่เกรงกลัวกฎหมายไม่ได้
ขับรถต้องมีสติอย่าใช้อารมณ์พลาดขึ้นมามันคือชีวิตนะคะ
เจ้าของคลิปคุยกับทีมข่าวของเรา นางสาวดารินีศิระแก้วอายุ ยี่สิบ
บอกว่าแฟนนุ่มเป็นคนขับรถรับส่งสินค้าจากหาดใหญ่สงขลาไปกรุงเทพ
ขับออกจากปั๊มเห็นเบ้นคันนี้ขับอยู่เลนขวาก็เลยแซงเลนซ้าย
แต่เบ้นไม่ยอมให้แซงก็เร่งความเร็วรถตลอดทางเลย
จนผ่านไประยะหนึ่งแซงได้พอแซงได้ปุ๊บเบ้นลดกระจกมาครึ่งหนึ่ง
แล้วหันหน้า แล้วก็เร่งแซงขึ้นไปแล้วก็ชักปืนออกมายิงตามเหตุการณ์ในคลิปเลยค่ะ
ทีนี้คือเขาไม่ให้หนูแซงเขาพยายามเหยียบรับมาตลอดใช่เขาเหยียบรับรถหนูหนูก็ขึ้นตามท้ายเขา
แล้วเขาก็ชักคันเร่งจนมาถึงควนลาก่อนถึงชายาค่ะ
เขามา ลงซ้ายเพื่อให้หนูแซงพอหนูแซงไปเขาลดกระจกลงมาครึ่งหนึ่งเพื่อแลหน้าหนูเพื่อดูหน้าหนู
แล้วเขาก็เหยียบแซงขึ้นไปพอเขาเหยียบแซงขึ้นไปเขาก็ชักปืนออกมายิงประมาณสามถึงสี่นัดนั่นแหละค่ะ
แล้วเขาก็เหยียบรถขึ้นไปแล้วก็ก็ไปแวะ ไปเข้าหน้าสิบล้อเพื่อแวะเลี้ยวซ้ายเข้าซอยเปรียวๆอะ แถวครัวลาก่อนถึงชายาค่ะ
ตัวเจ้าของคลิปบอกว่าแจ้งความเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ
อยากจะให้ตามตัวคนขับรถเบ้นคันนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมาย
แต่เรื่องนี้ก็ยังไม่ได้คืบหน้าสักเท่าไหร่เพราะเธอบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นแปดกันยายน
ตอนนี้ยังไม่รู้ตัวคนขับรถเบนท์ในคลิปนี้เลยนะคะ
รู้แค่ว่าชื่อผู้ครอบครองรถเป็นชื่อของผู้หญิง อยู่กรุงเทพ ผู้หญิงนะฮะ
ตำรวจบอกว่าจะเรียกตัวมาสอบปากคำเพื่อสอบถามข้อเท็จจริงแล้วก็ดำเนินคดีตามขั้นตอนต่อไป
นี่นะคะแต่ตอนนี้ยังไม่ได้เรียกมาเพราะตำรวจบอกว่ากำลังจะเรียกมาสอบปากคำ
แต่ก็ไม่แน่ใจว่าชื่อผู้ครอบครองรถกับคนที่ขับรถแล้วก่อเหตุตามคลิปภาพคือคนเดียวกันหรือเปล่า

ใช่ค่ะเพราะว่าชื่อเจ้าของเป็นผู้หญิงอยู่กรุงเทพ
ตอนเปิดกระจกรถออกมาแล้วก็ยิงปืนเนี่ยดูแล้วน่าจะผู้ชาย นะคะ
นี่ฮะช่วงจังหวะเนี้ยต้องดูว่าตอนเห็นไหมตอน
ไม่แน่ใจ จริงค่ะเห็น แขนโผล่ออกมาอืมแล้วมันมืดไงฮะจะสี่ทุ่มอยู่แล้ว ก็ต้องไปดูว่ามือผู้ชายหรือมือผู้หญิงอ่า
เดี๋ยวตำรวจคงไล่ตามให้แล้วฮะ ท่านผู้ชม นะคะ